เมื่อช่างได้ตัดเหล็กแล้วก็จะนำไปเผาไฟให้แดงอีกครั้ง
แล้วใช้ครีมจับเหล็กที่ร้อนแดงมาวางบนทั่งเหล็ก
และใช้ค้อนพะเนินตีแผ่แบนให้ได้ขนาดตามต้องการ
ซึ่งการตีแบนนี้ช่างจะเรียกว่าการตีแบน
บางครั้งช่างก็เรียกว่าการตีหลาบหรือการตีย่ำ
จะทำสลับกับการเผาไฟให้ร้อนแดง
เมื่อแผ่แบนได้ตามต้องการแล้วจึงจะใช้ค้อนสัก
ซึ่งมีลักษณะเป็นการตีสักเพื่อให้ได้รูปทรงส่วนหัวของใบมีด
ตีจนได้รูปร่างสวยงามตามต้องการ
วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาช